มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
มีการสำแดงเอกสารเป็นเท็จด้วยเลี่ยงภาษีด้วยเรื่องนี้เนี่ยทำไมถึงยังคงเกิดขึ้น
การเอาจริงเอาจังของหน่วยงานต่างๆนั้นเป็นอย่างไรติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพเลยครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ

เช้านี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับพาดหัวเรื่องนี้ เป็นข่าวต่อเนื่อง ที่จริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
กว่าคันเนี่ยเป็นรถทั่วไป แต่มีรถหรู รถสปอร์ตอยู่เนี่ย ห้าสิบกว่าคัน
กำลังเตรียมที่จะยึดอยู่ตอนนี้ แล้วอยู่ๆขึ้นมาปรากฏว่าวันนี้มีข่าวเพิ่มเติมเข้ามาอีกร้อยกว่าคัน
ลองฟังคำอธิบายของพันตำรวจโท กรวัตร
บานประพากรสิครับ
ท่านบอกว่าท่านเป็นรองอธิบดี
กรมสอบสวนนะ บอกว่าเข้าตรวจเก้าจุดในพื้นที่กทม และจังหวัดสมุทรปราการ
บริษัทอะไรต่ออะไรบ้างไม่ต้องลงรายละเอียดเก้าจุด
แล้วก็บอกต่อมาว่าการตรวจค้นครั้งนี้ได้อายัดรถหรูในโชว์รูม
นั่นแหละตัวเลขทั้งหมดร้อยกว่าคัน
เป็นรถยี่ห้อดังทั้งนั้นอะ
เฟอร์ลาลี่ ลัมโบกินี่ โลตัส รถสปอร์ตยี่ห้ออื่นๆที่เห็นในภาพเนี่ย
สวยงามทั้งนั้น ทีนี้ยึดแล้วเนี่ยของกลางไม่ขนย้าย ไว้ที่เดิม
แต่จะเห็นป้ายเนี่ยเขาจะแปะไว้ว่าห้ามเคลื่อนย้าย
ใครจะเอาไปขายต่ออะไรต่ออะไรไม่ได้ทั้งนั้น
เพราะว่าถือว่าเป็นรถที่อยู่ในขั้นตอนของการอายัด
ป้องกันไม่ให้รถขายไปถูกบุคคลที่๓
ป้องกันไม่ให้บริษัทไฟแนนซ์เข้ามาอนุมัติสินเชื่อรถ
ซึ่งผู้นำกลุ่มเหล่านี้ได้ใช้ช่องทางยกเว้น ภาษีศุลกากร
ตัวเลข ที่บอกว่า รัฐเสียหายไปกับภาษีเนี่ยเป็นพันล้านเนี่ย
ก็ลองคิดดูสิครับว่ามันหลีกเลี่ยงกันยังไง
รถสปอร์ตแบบนี้ภาษีแพงมากนะครับถ้าเอาเข้ามาที่ถูกต้องเนี่ยภาษีสามเท่าตัว
คนที่เขาซื้อถูกต้องตามค่ายรถต่างเวลามีงานมอเตอร์โชว์อะไรต่างเนี่ย
เขาต้องเสียเงินแพงมาก ถึงจะใช้รถพวกนี้ได้ เสียเงินแพงแปลว่ารัฐได้ประโยชน์แพง
อันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องของคนรวยเขา แต่ประเภท ที่อยากจะขับขี่รถราคาแพงๆแต่ซิกแซก
ซื้อราคาถูกเลี่ยงภาษี อันนี้สิครับมีปัญหา ไปเอาเปรียบคนที่เขาซื้อถูกต้อง
บริษัทที่นำเข้าพวกนี้ ไปเอาเปรียบบริษัทที่เขานำเข้าถูกต้อง เพราะบริษัทที่เขานำเข้าถูกต้อง

ไปเจออย่างนี้เขาก็ขายรถลำบาก ไปซื้อรถที่สีเทาๆเลี่ยงภาษีมาดีกว่าถูกกว่าด้วย แล้วแล้วปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดต่อไปได้ยังไงครับ

แล้วก็ไปซิกแซกเรื่องเสียภาษีให้ถูกลงให้น้อยลง แล้วมาเอาเปรียบคนอื่นเขารัฐเสียผลประโยชน์
มันทำไม่ได้หรอกครับถ้าข้าราชการไม่รู้เห็นเป็นใจด้วย
ในนี้รองอธิบดีท่านก็บอกว่า
มีค่าราชการที่เกี่ยวข้อง
โดยโครงข่ายมีตั้งแต่ระดับปฏิบัติ และระดับ ระดับหัวหน้าส่วนราชการ
ไปสำรวจดูแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสิบราย
รายเนี่ยมีรายชื่อพร้อมเลยนะครับ
ตอนนี้ส่งให้ปปช ไต่สวนความผิดทางอาญาอยู่

กำลังให้ปปชไต่สวนความผิดทางอาญาอยู่

แต่ว่าค่าราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อยู่ในขั้นตอนกำลังจะหาความผิดกันอยู่
แต่ปัญหามันน่าเจ็บใจอยู่ตรงนี้ว่า
เวลามีเรื่องข้าราชการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
ทำไมกระบวนการที่จะลงโทษเนี่ย
มันเชื่องช้าอืดอาด
กว่าจะรู้ผลออกมาได้ใช้เวลานานมาก

มีเรื่องกี่เรื่องแล้วที่ข้าราชการไปเกี่ยวข้อง
แล้วก็สุดท้ายก็บอกว่า
ส่งดำเนินคดีหรืออยู่ในขั้นสอบสวน
หายเข้ากลีบเมฆไปเลยครับ
ประชาชนไม่ได้รู้เลยว่า
ข้าราชการที่ไปทุจริตร่วมกันทุจริตเหล่านั้นไปเจออะไร
ท่านจำคดีเรื่องดอกเบี้ยเงินกู้โหดของนายวิชัยปั้นงามไหมล่ะครับ
ตอนนั้นที่บอกว่ามีค่าราชการหลายพันคนเข้าไปเกี่ยวข้อง
รู้เห็นเป็นใจให้นายวิชัย ออกเงินกู้ดอกเบี้ยโหด

หายไปสักครึ่งปีข้อนปีก็บอกว่าขณะนี้
ได้คัดกรองรายชื่อข้าราชการตำรวจเหล่านั้นแล้วว่า
ใครเข้าไปเกี่ยวข้องมากใครไปเกี่ยวข้องน้อย

คัดกรองได้แล้วเกือบสองร้อยราย
แล้วก็ยังไงครับส่งให้ปปช.

ย้อนกลับไกลไปกว่านั้นอีก

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ทหาร
ไปจับอาบอบนวด
ไปจับสถานค้าประเวณี

ก็จะได้รายชื่อ
ตำรวจเจ้าหน้าที่ที่เจ้าของบ่อนเนี่ย
เขาส่งสวยให้อันนั้นก็ชัดเจนเลยครับ
จ่านั่นจ่านี่คนนั้นคนนี้

แต่สุดท้ายท่านเคยได้ยินไหมครับ

ตำรวจเหล่านั้นได้รับการลงโทษ

ข่าวมันจะไปจบตรงที่ว่า
ส่วนตำรวจที่เกี่ยวข้องมีรายชื่อ

จะได้ดำเนินการสอบสวนหาความจริงต่อไป

ข้าราชการเขาถึงไม่กลัวไงครับ

เอาจริงเอาจังกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ถึงจะรวดเร็วกว่านี้

ไม่ใช่เกิดเป็นข่าวตูมขึ้นมาแล้วลงโทษเลย
เดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นช่องทางของการกลั่นแกล้ง

แต่ว่าถ้าระบบราชการยังเข้ายาก
เข้าก็ยากออกก็ยาก
อยู่อย่างนี้เนี่ยไม่เข็ดหรอก

อยากจะรู้ว่าร้อยกว่าราย
ที่ร่วมรู้เห็นเป็นใจกันกับปล่อย

ศุลกากรนั่นแหละ ทีนี้ก็คอยดูสิ

ใช้เวลาอีกเท่าไหร่ครับ

ถ้ามันมาช้ามันไม่ยุติธรรม

แต่ว่าคนที่ให้ท้ายเอกชน

ดูค่าราชการเมืองจีนสิครับ

เขาสอบสวนกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ

ดำเนินการสอบสวนต่อไป

ตำรวจรับสวยเท่านั้นเท่านี้ลาย
ขณะนี้ผลการสอบสวนออกมาแล้ว

ได้ให้ออกได้ปลดออกได้ไล่ออก

คนเขาก็เลยสงสัยไง

ที่อยู่ในข่ายช่วยเหลือเกื้อกูล

ฉะนั้นตอบคำถามที่คุณน้ำแข็งถามว่า

ที่เขาไม่กลัวก็เพราะว่า
มันมีเรื่องอืดอาดยืดยาด

แล้วก็ยังมีคนที่พร้อมจะทำอย่างนี้ต่อไปอีก
เรื่องนี้จะเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
กับคนที่ตกเป็นฝ่ายผู้ต้องหา

ถ้าตรวจสอบจริงจังไม่น่ายากนะเพราะมีเอกสารครบแล้วว่าใครเป็นคนเซ็นให้เข้ามา

ทีนี้เรื่องนี้มันเกิดข่าวซ้ำซากซากซ้ำซากซาก
เราไม่เคยได้ยินเลยว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์ละกากร
ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนี้มาห้าปีแล้วนะหกปีแล้วนะ

พูดไปพูดมาพอไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนมีสี
ราชการทุกอย่างก็ดูช้าดูเงียบไปหมดเลยนะฮะ